ฮือฮาเลขเด็ดโผล่ไม้เท้ามีดปังตอของคู่กายหลวงพ่อพัง
ที่วัดดังอุทัยนะครับเดี๋ยวไปดูซะหน่อย
นี่นะครับที่วัดแห่งนี้นะครับวัดบ้านใหม่หมู่สองตำบลเขากวางทองที่อุทัยนะครับ
พระอธิการพิสิทธิ์สุทธิจิตโตนะฮะท่านเป็นเจ้าวาดวัดแห่งนี้แหละครับ
พร้อมกับญาติโยมนะฮะไปทำความสะอาดที่วิหารของหลวงพ่อพัง
พร้อมกับขอเลขเด็ดครับที่ไม้เท้าแล้วก็มีดซึ่งเป็นของคู่กายของหลวงพ่อนะฮะ
โดยชาวบ้านเนี่ยเอาแป้งนะครับไปโรย อ่าแล้วก็ถูไปถูมา
ปรากฏว่ามันมีเลขโผล่ขึ้นมานะเขาว่าอย่างนั้นนะครับโผล่ขึ้นมาที่ไม้เท้าเป็นเลข
เดี๋ยวลองไปดูดิมาไหม เดี๋ยวให้ดูกันเอง เดี๋ยวดูนะฮะมันเนี่ยไหว้กันใหญ่ไหว้กันใหญ่
นี่เป็นไม้เท้าของหลวงพ่อพัง เลขอยู่ตรงไหนนะ มีไหมดูสิ
มีไหม นี่นะฮะที่เห็นนั่นนะมันคือแป้ง อืม หนูมองไม่เห็น อ๋อ เลขอยู่ตรงไหนก่อนเดี๋ยวหนูหาเลขอยู่
เห็นไหม นี่ ไม่รู้เขาบอกว่าเลขเนี่ยมันออกมาเป็นเลขหกเจ็ดว่ะ แล้วไหนเลข
ชาวบ้านก็บอกว่านี่เป็นอภินิหารของหลวงพ่อพังนะฮะทำให้เห็นเลขที่มีดปังตอ
นี่ต่อมานะครับมีเลขโผล่ขึ้นให้ชาวบ้านเห็นอีกก็คือเลขสอง
ชาวบ้านเนี่ยต่างตกตะลึงนะครับบอกว่านี่เป็นอภินิหารของหลวงพ่อพังแน่
แน่ นี่นะครับ
กราบไหว้นับถือหลวงพ่อพังได้นะครับแต่อย่าไปซื้อโดยกะเกณฑ์เอาเองเดี๋ยวจะพังนะ
คือไหว้หลวงพ่อพังอย่างเดียวก็ได้ แต่ระวังชีวิตจะพังถ้าเกิดคุณไปซื้อแล้วไปเก็งผิดเนี่ย เดี๋ยวชีวิตจะพังนะ อ๋อเนี่ยเลขสองนี่ไง อืม พังไว้ได้ไหม
ครั้งแรกมันเห็นไหมแล้วจะขึ้นมาจริงจริงนั่นแป้งนี่

รูปเห็นไหมล่ะอ่าเห็นไหมรูปแอ๊ะแกะถูถูเห็นไหม

ดูละดูสะกดสะกิดหน่อยอะ
คือเป็นความเชื่อในท้องถิ่นนะนะ

แต่บางทีเขาเชื่อของเขาแบบนี้

มันแล้วแต่นะครับแล้วแต่ในท้องถิ่นไหน
อะไรยังไงหรือพื้นที่ไหนเขาเชื่อแบบนั้น

หรือไปพูดอะไรเขาก็รู้สึก

แต่ก็อย่างที่บอกนะคือก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันนะครับ

ไปเกร็ง ไปเกร็ง

นี่คือศัพท์โบราณมากนะเก่ง เก่งเลขใช่ไหมเออ
เก็งเลขไงเขาเรียกเก็งเลขไป เขา เรียกว่าอะไรใช่เก่งคือ ศัพท์โบราณ

ไม่ใช่เกงเลขเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเดี๋ยวก่อนนะภาษา

วิเคราะห์เลขอ่าเออ เก่งเลขคือไปนั่นแหละไป

ก็เขาก็เรียกว่าเกงเลขไม่ใช่เหรอ?

เหมือนว่าเราจะสอบอะไรอย่างเงี้ย พูดดีไอ้โดม

กูฟังเป็นเกงเข้าเปล่าอะไรเกงเข้าเปล่า
เกรงข้อสอบใช่เออแบบอะไรอย่างนี้

เก่งข้อสอบว่าจะข้อสอบจะออกอะไรเก่งข้อสอบมาสิ

คุยกับเด็กสมัยนี้เหนื่อยไหม ไม่งดเงียบอีกแล้ว
คุยกับเด็กสมัยนี้ มดดำ ไปไม่ต้องไม่ต้องเบรกโฆษณา

อะไรที่มันผ่านไปแล้วผ่านไป

ไม่คุณ แม่เงียบหนูไม่ชี้ ทุกทีคุณไม่ต้องด่าหนูทุกคนต้องเข้าใจแล้ว

เอานุ่มเบรกสิจะอยู่ทำไมก่อน
คนดูเขาบอกไปกล้องกำลังจะขึ้นเลย
คนดูเขาบอกอย่าเป็นแบบนี้เลย

เออเดี๋ยวอ่านข่าวไง

ถ้าสมมุติจิตใจฉันอมหิตได้ครึ่งหนึ่งของเธอชีวิตฉันคงจะดีกว่านี้

ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่